ได้รับทราบเรื่องของสภาพอากาศไปแล้ว
การจะออกไปทำกิจกรรมที่ไหนในช่วงวันหยุดนี้
ก็ขอให้ตรวจสอบกันอย่างต่อเนื่องด้วย
คุณผู้ชมครับมาดูกรณีของลูกช้างป่าพัดหลง
ซึ่งติดบ่วงดักสัตว์บาดเจ็บ
ที่อำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี
ตอนนี้อาการก็เริ่มดีขึ้นแล้ว
หลังได้กินนมจากแม่ช้างที่สวนนงนุษย์พัทยาครับ
สวนนงนุษย์พัทยาอำเภอสัตหีบจังหวัดชมบุรีนะครับ
ทำพิธีรับขวัญลูกช้างป่าพังฟ้าแจ่ม
หลังจากพัดหลงจากแม่และฝูง
ลงมาหากินในเขตพื้นที่ของชาวบ้าน
แล้วก็ติดบ่วงดักสัตว์ที่เขาแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีบาดเจ็บนะครับ
โดยนายกัมพลตันสัจจาผู้มนวยการสวนนงนุษย์พัทยาเป็นผู้ดูแล
แล้วก็พระครูเกษมกิติโสพลเจ้าอาวาสวัดวันสามัคคีบรรพตนะครับวัดสามัคคีบรรพตนะครับ
เป็นผู้ทำพิธีสงฆ์เจิมหน้าผากรับขวัญลูกช้าง
พร้อมประพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลครับ
นายสมบูรณธีรบัณฑิตกุลผู้มนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่า
สำนักอนุรักษ์ที่สองศรีราชาบอกว่าลูกช้างป่านี้
มีอายุประมาณ สองถึงสาม เดือน เป็นช้างพัง
มีอาการอ่อนแอแล้วก็บาดเจ็บบริเวณขาหน้าซ้าย
จากนั้นเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัยได้นำมาเลี้ยง
โดยชงนมให้กินแต่ก็กลัวจะล้มตาย
เนื่องจากลูกช้างป่ายังเล็กมากนะครับ
ด้านอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ได้สั่งให้จัดหาสถานที่ที่มีแม่ช้างที่เพิ่งตกลูก
จึงได้ประสานไปยังสวนนงนุษย์พัทยา
พบว่ามีแม่ช้างที่เพิ่งจะตกลูกสองเชือก

ลูกช้างป่าตัวนี้จนกว่าจะแข็งแรง
ก็จะนำปล่อยคืนสู่ป่าต่อไปนะครับ
ในอดีตมีลูกช้างป่าพัดหลงมาแล้ว ห้า ตัว

ปรากฏว่าไม่ประสบความสำเร็จ

ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ หก ที่มีโครงการนำร่อง
ที่จะให้สวนนงนุษย์พัทยาเข้ามาร่วมมือกับทางภาครัฐ
ในการช่วยเหลือลูกช้างที่ยังไม่หย่านม
โดยนายกัมพลผู้มนวยการสวนนงนุษย์พัทยาบอกว่า
ตั้งชื่อให้กับลูกช้างป่าว่าพังฟ้าแจ่มนะครับ
และหากโครงการนี้ประสบผลสำเร็จ
ถือว่าเป็นความก้าวหน้าอีกขั้นหนึ่ง
ในการช่วยเหลือช้างป่าภายในประเทศไทยครับ